ท่านผู้ชมครับตอนนี้นักศึกษาในหอพักที่อุดรธานีตอนนี้เนี่ย
กำลังขวัญภาวะกันนะครับอยู่ดีเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้นี่หาย
พบว่าพฤติกรรมของคนที่มาก่อเหตุนอกจากขโมยเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ
มีไปตามห้องเอาหูไปแนบฟังว่ามีใครอยู่หรือเปล่า

ถ้าเสียงเงียบก็พยายามจะเปิดประตูเข้าไปด้วย
นี่ตอนที่ขโมยเสื้อผ้านะฮะ ค่ะ
เกงบ็อกเซอร์อะไรของเขานี่ชุดชั้นในของผู้ชายเนี่ย

คือจะว่าเป็นโรคจิตมาขโมยเสื้อผ้าผู้หญิงก็ไม่ใช่

ที่ถนนสายอุทิศในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ช่วงเกือบตีสามนะครับของคืนที่ผ่านมา
นี่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
เดินเข้ามาแล้วก็ มาขโมยข้าวของของเขาที่เป็นเสื้อผ้า
นี่เห็นไหมฮะได้มาก็เนี่ยเอากางเกงมา
มากลับข้าง หลังจากที่เขาตากเอาไว้นี่ใส่แมสมานะครับ
แต่ผมอย่างนี้นะผมสั้นรูปร่างแบบนี้ใครเห็นก็จำได้ ค่ะ
ขึ้นไปที่ชั้นสี่ของหอนะฮะลานตากผ้านะครับ
เอาเสื้อเอากางเกงที่แขวนอยู่ที่ราวตากผ้าไป
คืออยู่ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงนะฮะนี่

ก็เห็นหน้าเต็มเลยพี่อุ๋ย
ชัดเลยนี่ตีสามแล้วก็ปิด
มีใครมองเห็นเราไหมเนี่ยเห็นไหมแต่เขาเห็นแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยได้ของไปนะครับก็เป็นเสื้อผ้านะครับ

เสื้อกางเกงแล้วก็กางเกงในของผู้ชาย
น้องที่เป็นนักศึกษาอายุสิบเก้าปีคนนึงนะครับ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในอุดรธานีนี่แหละบอกว่าซักเสื้อผ้าที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วนำมาตากที่ลานตากผ้าชั้นสี่ของหอพัก พอจะไปเก็บเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้วันนี้ครับ
ปรากฏว่าหายครับมีเสื้อยืดคณะตัวหนึ่งกางเกงขายาวสีดำตัวหนึ่ง
กางเกงขาสั้นเป็นกางเกงกีฬาอีกตัวหนึ่งกางเกงชั้นในของผู้ชายอีกตัวหนึ่ง
รวมแล้วก็มูลค่าประมาณหกร้อยเลยไปบอกคนดูแลหอพักเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด
ว่าใครมาเอาไป คนดูแลหอพักก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะฮะ
ก็เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นอกจากนี้เนี่ยคนก่อเหตุยังมีพฤติกรรมแปลกๆคือเดินไปตามห้องแล้วเอาหูเนี่ยไปแนบฟังตามห้อง ค่ะ
แล้วพยายามจะเปิดประตูห้องด้วยนี่เห็นไหมฮะนี่นี่ตามกำแพงของห้องเนี่ย
คงจะฟังว่าเอ๊ะมีใครอยู่ในห้องไหม เห็นไหม นี่ไม่กลัวใครเดินเดินมาแล้วเห็นเลยเหรอ
ค่ะ แล้วเขาไม่คิดว่าจะมีกล้องวงจรปิดเหรอคะ? ดูสิ
นั่นน่ะสิ นี่จับภาพไว้ได้หมดเลยนะครับ แล้วห้องไหนเนี่ย คือพยายามจะเปิดห้อง
คือถ้าห้องไหนไม่ล็อกอะก็คงจะเข้าไปขโมยของอีกในมือยังมีเสื้อผ้าเขาอยู่เลยเห็นไหม
ที่เอามาจากราวตากผ้าที่บนชั้นสี่นะฮะ คนร้ายคนนี้เนี่ยเจ้าของผู้ดูแลหอพักบอกว่า
อาจจะเป็นคนเร่ร่อนเพราะแถวแถวหอเนี่ยมีบขศอยู่ค่ะนะ
ก็เลยฝากทางเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหรือว่าจัดระเบียบคนเร่ร่อนให้หน่อย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยนี่เห็นไหมฮะออกมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญมาขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านเขา
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม ครับเพิ่งมีครั้งแรกแล้วก็พฤติกรรมก็แปลกๆครับเหมือนเป็นโรคจิต ที่ที่เราบอกว่าลักษณะคล้ายโรคจิตเนี่ยลักษณะแบบไหน เขาเอา หูครับแนบกับประตูแล้วก็ฟังเสียงทุกห้องเลยครับ แล้วเขา ใช่ครับทุกห้อง ฟังแบบนี้ทุกห้องเลย แต่ละห้องนานไหมประมาณ ยี่สิบวิยี่สิบวิครับประมาณ ใช่ครับ แต่ละห้องเหรอ เหมือนฟังอะไรเสียงอะไรในห้อง
ใช่ครับใช่ใช่แล้วบางทีก็พยายามเปิดประตูเข้าไป
ทุกห้องเลยใช่ไหมพยายามเปิดทุกห้องเลย พยายามเปิดไม่ไม่ไม่ทุกห้องครับแต่ฟังเกือบทุกห้องเลยครับ อืมแล้วก็จับลูกบิดเปิดดูว่าประตูเปิดได้ไหม ใช่ครับแล้วก็บางห้องก็ไม่ได้ล็อกลูกค้าไม่ได้อยู่เขาก็เข้าแอบเข้าไปด้วยครับ ทางผู้เสียหายไปแจ้งความ
ที่สพเมืองอุดรธานีแล้วนะครับตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบให้อยู่นะว่าเออจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็นคนในระแวกนี้